มาดูกันต่ออันนี้น้ำตาไหลจริงค่ะเพราะว่าคุณต้นอาจนะคะจริงแล้ว
คุณต้นอาจก็เป็นแฟนเก่าน้องแต้วนะคะหลายคนน้ำตาไหลทำไม

ตั้งแต่สมัยเขาเล่นเขาชนไก่อะ ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะคุณผู้ชมนะคะก็ นานมาก
อย่างที่ทราบกันนะคะคุณต้นเขาเลิกลากับน้องแต้ว
ยาวนานแล้วนะคะแต่หลายคนก็เป็นห่วงว่า
รวมไปถึงนะคะต้นก็มีข่าวกับสาวสองคนนะคะ

แต่เรื่องสาวเนี่ยที่มากุ๊กกิ๊กเนี่ยเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลยนะคะ
ส่วนรายการยูทูปที่เขาทำด้วยกันนะคะกับคุณไอซ์เพื่อนผู้ชายอีกคนนึงเนี่ย
เขาบอกว่าอนาคตเนี่ยเขาอาจจะชวนน้องแต้วมานะ
เราสองคนก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับ
แต่ว่าถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้มีใครใหม่ตอนนี้นะครับ

อันนี้คือไม่ได้ตอบแบบดารานะคือโฟกัสจริงนะ
เราทำงานเยอะมากแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเหงามากอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นไปได้ไหมคะอนาคตจะมีแต้วมาเป็นแขกรับเชิญ

เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะคือเห็นพี่อ้อมเนี่ย
พี่อ้อมเขาเป็นแบบผู้บริหารดีเจที่ทั้งคู่เนี่ยทำงานด้วยกันนะคะ
คนที่ใส่กระโปรงชมพูคุณเจนเนี่ยค่ะก็มีขากุ๊กกิ๊กกันก็ไม่ใช่นะ
สรุปแล้วก็คือยังโสดค่ะจีบพี่ต้นต่อไปได้ค่ะ
ต้องหมายถึงเราแน่เลย

ได้แน่เลย เขาชอบตั้งแคปชั่นแบบนี้เรียกสาวไปเยอะเหลือเกินนะคะ